มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้หน่อย

เป็นพาดหัวรองลงมาเนี่ยค่ะอำลาเขาดิน
ยอดขายบัตร สองจุดเจ็ด ล้าน

ส่วนยอดขายก็สองล้านกว่าบาท

ภาพบรรยากาศนี้หลายคนนะคะที่ไปเที่ยว

คุณอริยายังบอกว่าเสียดายไม่ได้ไป

ความหลังอุ้มลูกจูงหลานเข้าไป

มีจุดที่ทำให้ถ่ายรูปเซลฟี่ตรงจุดนี้แหละ
บ๊ายบาย แปดสิบ ปีเขาดินวนา ครับ
เป็นการบ่งบอกนะว่าเราจะบ๊ายบายกันถาวรแล้ว
ป้ายนี้ติดอยู่ตรงบริเวณประตูหนึ่งหรือว่าประตูสวนจิตค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้คือเสาร์อาทิตย์เลยแหละ
มีคนพาอุ้มลูกจูงหลาน

แล้วบางคนนะคุณมารอที่จะเข้าสวนสัตวดุสิต
ตั้งแต่ก่อนเปิดอีกก่อนแปดโมงอีกอะค่ะ
บริเวณซุ้มจำหน่ายสินค้าที่ระลึกนะคะ

สวนสัตว์ดุสิตขายหมดในทันทีนะคะ
พวกของสะสมของที่ระลึกต่างอย่างสมุดบันทึกเอ่ยสแตมเอ่ย
นักท่องเที่ยวเขามาซื้อกันจนหมดเลยนะ
ครับคือเมื่อวานเขาจัดโซนขายของที่ระลึกเป็นพิเศษเลยนะครับ
ก็จัดขายของที่มาเอาใจผู้ที่ยังรักสวนสัตว์ดุสิตอยู่นะครับ
อย่างที่บอกไปเสื้อยืดปรายศนียบัตรนะครับ

แล้วก็มีการให้บริการถ่ายรูปลงในสแตมแปดสิบปีสวนสัตว์ดุสิตด้วยคุณ

สินค้าพวกนี้ไม่มีการผลิตเพิ่มแล้วแหละ

ได้รับความสนใจจากประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวอย่างมากเลย
รวมถึงเมื่อวานเนี่ยของทุกอย่างมันก็เลยหมดหมดแบบเร็วด้วยเพราะอะไร

วันเสาร์ก่อนนะคนไปสวนสัตว์เนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคน
ยอดจำหน่ายบัตรจำนวนหนึ่งล้านหกแสนบาท
ส่วนเมื่อวานวันอาทิตย์คนไปเที่ยว สามหมื่นห้าพัน คน
ยอดจำหน่ายบัตรสองล้านเจ็ดแสนบาท
แล้วคนก็ไปซื้อปรายศนียบัตรนะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของตัวเอง
แล้วก็เขียนข้อความแล้วก็สแตมป์แล้วก็ส่งกลับไปที่บ้าน
เพื่ออะไรล่ะเหมือนเป็นที่ระลึกว่ามาเที่ยวสวนสัตว์ในวันสุดท้าย
แล้วก็นี่แหละฮะปรายศนียบัตรนี้ก็ส่งกลับมาที่บ้านเรานะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคนที่ต้องรับบทหนักมากเป็นพิเศษเลย
ก็คือผอสวนสัตว์ดุสิตค่ะผอพิทักษ์อุ่นซ้อน
เพราะอะไรต้องเซ็นโปสตการ์ดหลายร้อยใบเหลือเกินนะคะ
ท่องเที่ยวเขาซื้อมาเก็บไว้แล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มเคลื่อนย้ายสัตว์ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ชนิด
จำนวน หนึ่งพันแปดสิบแปด ตัว ไปอยู่ตามสวนสัตว์ชั่วคราว
สวนสัตว์ชั่วคราวมีอยู่หลายจังหวัดเลยนะคะ
สัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์นครราชศรีมาสวนสัตว์สงขลา
ใช่ค่ะซึ่งก็จะดำเนินการเคลื่อนย้ายสัตว์
มีกำหนดให้เสร็จสิ้นภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
แล้วก็จะเริ่มพวกสัตว์เล็กก่อนนะคุณพวกสัตว์ปีกก่อน
ช่วงวันมรืนนี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้สิ่งที่เป็นห่วงคือเรื่องของการขนย้ายแม่มะลิ

ฮิปโปโปเตมัสค่ะอายุ ห้าสิบสอง ปี
อันนี้เป็นห่วงคือเขาตัวใหญ่แล้วก็บางทีแบบแปลกที่ด้วยนะคะ

เช่นเดียวกันกับยีราฟบินลาเดนอายุ สิบห้า ปี สูงมากกว่า ห้า เมตร
คือการเคลื่อนย้ายมันจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก

แม้จะรู้สึกใจหายแต่ทุกคนก็ดีใจนะ
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้จะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มันกว้างขวาง
ที่มันสะดวกสบายเพราะว่าอย่างสวนสัตว์ดุสิต
พื้นที่ของเขาก็คือ๑๑๘ไร่
แต่พอย้ายไปอยู่ที่แห่งใหม่สวนสัตว์ที่คลองหก
ที่อยู่ข้างสนามกอล์ฟอัลพายคลองหกที่ปทุมธานี
เนี่ยนะคะ พื้นที่กว้างขวางเหลือเกิน สามร้อย ไร่อะค่ะ ใช่ครับ อืม กว้างกว่าสวนสัตว์ดุสิตเยอะเลยนะ เกือบสาม เท่าอะนะฮะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่อยู่ของแม่มะลิเนี่ยที่ใหม่เนี่ยจะได้อยู่แบบประมาณหนึ่งไร่เลยอะ พื้น ที่โอโถงมากจริงๆนะคะครับ โอ้โ ฮ ครับ
แล้วก็ทางด้านนายสมพงศ์สวัสดิ์นำฝ่ายบำรุงสัตว์
ซึ่งเป็นผู้เลี้ยงแม่มะลิฮิปโปเตมัสวัย ห้าสิบสอง ปีเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าแม่มะลิอายุมากแล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันนอน
แม้ว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็สัตวแพทย์จะเคยเคลื่อนย้ายฮิปโปมาหลายต่อหลายครั้ง
เนื่องจากแม่มะลิ อายุมากเชื่องช้า
ตอนนี้ก็ต้องเตรียมเส้นทางให้แม่มะลิเดินออกจากบ่อด้วยตัวเอง
วิธีการของเขาคือจะใช้อาหารล่อมาก่อนคุณ
แล้วก็ให้แม่มะลิเดินขึ้นรถบรรทุกสิบแปดล้อ
ตรงนี้ต้องใช้เวลาค่อนข้างมากเลยแหละ
คือตอนนี้พี่เลี้ยงเรียกพี่เลี้ยงใช่ไหมพี่เลี้ยงแม่มะลิเนี่ยบอกว่าตอนนี้เตรียมช่องทางเดินจากประตูหลัง
เชื่อมมาด้านหน้าให้แม่มะลิและถั่วแดง
ถั่วแดงเป็นเหรนของแม่มะลินะครับ อายุสิบห้าปีนะคะ
ก็จะเดินตามช่องทางนี้เดินเข้ามานอนในกรงเหล็กที่ทำขึ้นเป็นพิเศษ

ทำไมต้องทำกรงเหล็กแล้วทำไมต้องให้เขาคุ้นเคยกับการเดิน

เพื่อให้แม่มะลิและถั่วแดงเขาบอกว่า
คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในกลงเหล็กในช่วงของการขนย้าย

ส่วนสุขภาพแม่มะลิแข็งแรงดีมีความพร้อมในการเคลื่อนย้าย
อยู่บ้านใหม่ชั่วคราวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชมบุรีกันก่อน
นะครับ ใช่ค่ะแล้วเขาสังเกตจากอะไรรู้ไหม
บอกว่าแข็งแรงดีคือมันกินอาหารได้เยอะเป็นปกติเลย
ซึ่งยังไงก็จะมีสัตวแพทย์มาตรวจร่างกายมาประเมินสุขภาพตลอด
แล้วอย่างที่คุณบอกไงพี่เลี้ยงเนี่ยเขาผูกพัน
เลี้ยงแม่มะลิมา ยี่สิบห้า ปีบอกว่าผูกพันเหมือนเป็นคนในครอบครัว
คืออยู่กับแม่มะลิมากกว่าอยู่กับครอบครัวจริงอีก
เพราะแม่มะลิมาอยู่ที่เขาดินยี่สิบห้าปีที่แล้วนะ
โอ้โหมาอยู่เป็นขวัญใจ

จนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหรนนะฮะ

เพราะว่าจะให้ไปอยู่ที่เขาเขียวใช่ไหม

รอกว่าบ้านใหม่ที่คลองหกจะเสร็จสมบูรณ์
และอย่างที่บอกบ้านใหม่เนื้อที่หนึ่งไร่

ที่ดินเนื้อที่ที่เขาอยู่ตรงนี้ประมาณร้อยตารางเมตร
บ้านเก่าบ่อนี้ร้อยตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ

เมื่อวานนี้คนไปกันคึกคักมากนะคะ
เก็บภาพความประทับใจแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลกัน
ทีนี้ตอนเย็นคุณภาพนี้แหละ
หลายคนเห็นแล้วก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะ
ก็เริ่มตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง ตอนเย็น
พนักงานสวนสัตว์ดุสิตเป็นยี่สิบคนออกมายืนแบบนี้
ส่งนักท่องเที่ยวแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุน
แล้วก็ให้กำลังใจเหล่าพนักงาน
จนจะปิดทำการสวนสัตว์จะปิดปิดแบบถาวรแล้วเนี่ยคือหกโมงเย็น
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะผอก็เป็นคนดึงประตูสวนสัตว์
แล้วก็ปิดป้ายปิดทำการด้วยตัวเองเลยนะคะ

รวมถึงกล่าวขอบคุณแล้วก็ฝากถึงนักท่องเที่ยว
ที่รักสัตว์ชอบการเที่ยวสวนสัตว์เนี่ย
อย่าลืมปฏิบัติตามกฎระเบียบของสวนสัตว์อย่างเคร่งครัดนะ
แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่สวนสัตว์แห่งใหม่ที่คลองหกปทุมธานี
ใช่นะครับสวนสัตว์แห่งใหม่อยู่ที่คลอง๖
ก็มีความเป็นธรรมชาติมีอากาศที่บริสุทธิ์
แล้วก็พอก็เน้นย้ำว่าสถานที่คือใหญ่กว้างขวางนะครับสามร้อยไร่นะครับ
แล้วก็กว้างกว่าสวนสัตว์ดุสิตแน่นอนนะครับ
สวนสัตว์ดุสิตมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่
หากก่อสร้างสวนสัตว์ใหม่นี้แล้ว
ถือว่ามีขนาดใหญ่มากพอบอกแบบนี้
และสัตว์จะได้อยู่บ้านใหม่ที่กว้างขวาง
ทำให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ
แล้วก็เบื้องต้นมีเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจพื้นที่แล้ว
และติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ไว้ก่อน
ว่าน่าจะมีการก่อสร้างสวนสัตว์ที่คลองหกในเร็วนี้นะครับ

รอพอบ้านใหม่เปิดแล้วเราก็อย่าลืมไปทักทาย

ใช่ส่วนใครที่ไปอยากจะไปเยี่ยมแม่มะลินะ
ก็จะไปได้เพราะแม่มะลิน่าจะไปถึงเขาเขียวชมบุรีเนี่ย
ช่วงเดือนธันวาคมเขาบอกจะค่อยทยอยย้ายใช่ไหม
เฉพาะสัตว์ใหญ่อย่างแม่มะลิแล้วก็เจ้ายีลาฟบิลลาเดนเนี่ยนะครับ